เนื่องในวันนี้นะคะเป็นวันนวมินทรมหาราชค่ะ
ทางกู้ภัยใจพระนะคะพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
ก็เลยขอทำความดีเพื่อเป็นการระลึกถึงพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
ด้วยการนำทีมมูลนิธิร่วมกับตันยู
ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
ทีวันนี้ค่ะคุณผู้ชมพี่บินเนี่ยนะตั้งใจว่าเออจะไปแจกเงินพี่น้องชาวแท็กซี่อย่างที่เคยทำมานี่แหละ
แต่พอทราบข่าวว่าพ่อแม่พี่น้องที่จังหวัดเพชรบูรณเดือดร้อนมาก
รวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงเขาประสบปัญหาน้ำท่วมกันอยู่นะฮะ
พี่บินก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนแผนแล้วกันพาทีมงานมาช่วยในจุดนี้ก่อนค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะทีมมูลนิธิก็ได้เดินทางล่วงหน้า
เพื่อมาช่วยบรรเทาทุกข์ให้ชาวบ้านที่จังหวัดพิศนุโลก
แล้วก็สภาพเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยโอ้โห
แล้วน้ำสีน้ำตาลแบบนี้แน่นอนมาจากเขาไง
น้ำป่าคุณผู้ชมแล้วก็ท่วมสูงแบบนี้ค่ะ
น้ำป่าไหลหลากด้วยเส้นทางการเข้าไปช่วยเหลือในหมู่บ้านลึกเนี่ย

ทีมงานต้องเอาเข้าของเครื่องใช้ใส่ลงเรือไปนะคะแล้วก็ลอยตามน้ำเข้าไปช่วยค่ะ
ซึ่งทั้งหมู่บ้านก็จมอยู่ในน้ำที่ท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรคุณผู้ชมนี่คือท่วมแบบนี้ สาม
วันแล้วนะยังไงก็ตามค่ะพี่บินแล้วก็ทีมมูลนิธิไม่ย่อท้อค่ะ
วันนี้ตัวพี่บินเองนะคะก็จะมีการลงพื้นที่ไปหาชาวบ้านผู้ประสบภัยด้วยตัวเองด้วย
ยังไงพ่อแม่พี่น้องที่จังหวัดเพชรบูรณ์รอหน่อยนะคะในช่วงบ่ายนี้พี่บินก็จะเดินทางไปถึงจุดหมายแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงกู้ภัยใจพระกันหน่อยค่ะ
ซึ่งอัปเดตล่าสุดนะคะพี่บินบอกว่าคือตอนนี้กำลังเตรียมขนของอยู่นะคะ
แล้วก็ใกล้จะถึงจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่นู่นก็เตรียมรอรับความช่วยเหลือเลยนะคะ

ยังอยู่ในขั้นตอนการเดินทางอยู่นะคุณผู้ชมใดก็แล้วแต่เป็นกำลังใจกับพี่น้องชาวเพชรบูรณ์
ถึงพิศนุโลกแล้วก็อีกหลายพื้นที่ตอนนี้ที่กำลังประสบกับปัญหาน้ำท่วมอยู่
ใช่นะคะ คุณผู้ชมค่ะก็ส่งกำลังใจกันไปนะคะ